โหลดยังเนี่ยโหลดยัง เราโหลดแล้ว โหลดสิโหลด เลย โหลดแล้ว โหลดแล้วสิ นี่ไง โหลดสิโหลด รายการต่อไปนี้เป็นราย

น่ารักทั้งทั้ง แม่ ทั้งลูก เลย สวย สวยทั้งแม่ทั้งลูกดีกว่า
เอาละครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ให้เห็นถึงความรักความผูกพันของ แม่กับลูก ว่าเป็นยังไง ค่ะ อือหือ
เบื้องหลังหลายคนไม่รู้นะ เห็นแต่เขาสนิทกับพ่อ ไม่รู้
ใช่ไม่ไม่เคยเห็นแม่เราก็เพิ่งเห็นแม่วันนี้เหมือนกันนะ
พี่เห็นหลายครั้งแล้ว พี่เห็น พี่เห็นหลายครั้งแล้วแม่ยังสวย อ๋อเหรอเหรอแม่สวยแม่ส

ครับสวัสดีครับ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะลูกเชิญเลย
กันกัน อืม ชอบแกล้งแม่
เดี๋ยวแม่มานั่งกับพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกก็จีบแม่ทำไงอะ

ไม่ได้ take care ลูกเลยมาถึงที่บ้านก็
เรามัวแต่ นั่งเตรียมโน่นเตรียมนี่อยู่ กำลังยุ่งๆ กันอยู่เออ

หนูก็ไปขโมยของในตู้เย็นพี่เอกกินหมดแล้วล่ะ

เออ เฟิร์น เออใช่ไม่รู้จะขโมยหลังไหนก่อนดี
จริงเฟิร์นน่ะสนิทกับแม่ว่าสนิทกับพ่อมากกว่า แม่

แม่มากกว่าเหรอ ใช่ คือ ทุกเรื่อง คุยกับแม่ทุกเรื่องเพราะว่า ผู้หญิงต้องใกล้ชิด แม่ใช่
พ่อเนี่ยเขายังมีบางมุมที่คุยไม่ได้

พี่ไฮนะอย่างสมมติว่าวันนี้เฟิร์นเข้าไปเป็นพิธีกรในรายการ
แล้วต้องเชิญเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาจะมาช้าให้เขามาเร็วง่ายนิดเดียว อ่า

โทรไปหาเอ้าพี่ลงยังไม่ถึงไหนละเห็นไอ้เฟิร์นนั่งกินข้าวกับใครอยู่เนี่ย
เด็กที่ไหนอะมันมีแฟนใหม่เหรอไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวเหยียบรถมาถึงเลยจริงๆ

เขาห่วงปัจจุบันนี้หนูยี่สิบหกแล้วค่ะจะยี่สิบเจ็ด

ทีนี้มาคุยถึง เรื่องในบ้านในครัวบ้าง อ่า ค่ะ ค่ะ

คือทำกับข้าวเก่งไหมไม่แต่ยายจะเก่ง
คือที่ บ้านเนี่ยจะมีผู้หญิงที่เป็นแบบว่าสามแม่ครัวอยู่ อ่า

ป้าทำส่วนใหญ่ยาย ทำอะไรเงี้ย อ่า

แม่ทำเอ่อข้าวผัดสับปะรดอร่อยมาก
ข้าวอบสับปะรดอะไรวะพอตอนโตให้ทำอีกรอบนึง

ทุกวันนี้ก็ยังแม่ทำอาหารให้ทานไหม

แมวนี่เนี่ยข้าวต้มไม่หน่อยต้มข้าวต้มไม่หน่อย
ฝีมือของแม่คิดว่าอร่อยที่สุดคืออะไร

ก็มีพวกแกะพวกน้ำพริกกะปิ ปลาทูน้ำพริกกะปิชะอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู เออเออเอออ่า

พวกน้ำพริกปลาร้าสับอะไรอย่าง เงี้ยค่ะน้ำพริกแบบปลาร้าบองแจ่วบองแล้ว เออ อ่าฮะอ่าฮะ

ปลาร้าอะไรนี่ราชบุรีไม่เข้าใจเนี่ย เออ
แม่คนสมุทรสงครามยายก็คนสมุทรสงครามแต่ว่าเขาทำได้
เออบ้านหนูก็ทำได้ปลาแดกบองอะไรต่ออะไรทำได้

แล้วแล้วเวลาแม่ทำอาหารแล้วหนูมีโอกาสได้ช่วยไหมลูก
มีบ้างค่ะถ้าสมมติแบบว่าไม่ขี้เกียจนะถ้าเราไม่ขี้ เกียจ อืม
อยู่ ที่เรา อยู่ที่เรา พี่นึกไม่ออกอะลูกนึกไม่ออกอะเฟิร์น ก็ คือจะแบบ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

แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย โอ้เป็น ท็อปของบ้าน
ทอดของมันแล้วก็อะไรอีกครับ สองอย่างนี้จุดเด่น ทอดมันปลากราย อ๋อ เนี่ย

ได้ยิน ทั่วไปนะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนี่ อือหืออือหือรสชาติ
เคยได้ยินทั่วไปรสชาติของแม่เป็นยังไงมั่งเด่น ค่ะพิเศษ ก็เป็นแบบ หวานหวานนิดนึง เค็ม อืม มันมันต้องมีอะเนาะสามรส
ลูกชิ้นปลากายต้องเลือกว่าจากนครสวรรค์

หนูโง่เหรอ ครับ

ทำงานทุกวันก็อยากให้แม่ก็อยากให้บำรุงสมอง
เบลอๆนะ เบลอๆมัน ช่วยได้นะปลาเออเออ เออ

แสดงเรียกเขาถึงได้คล่องอะสมอง

ไม่อะไรไหม ได้ได้หนูไม่ชอบหนูไม่คือหนูไม่กินหมูอะ

เดี๋ยวไม่เราทำอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกัน ได้

เจ้าเจ้าบ้านเลยแรงมาก แรงมาก แรง ที่นี่แรงด้วย
แล้วเขาก็ไปตลาดกันเอง

แต่แต่ตอนที่หนูขับรถเข้ามากับแม่หนูเห็น

ผอม เอาตาย แล้ว เจ้าที่ นั่นแหละ เจ้าที่ที่ นี่เลย

อีกคนนึงแบบว่าแบบพูดแบบพูดน้อยๆขี้อายขี้ อายหน่อยแต่อีกคนนึงพูดใต้อ่า อ่า

คงเป็นป้าแก่ๆสองคนแล้ว งงโดนงงเหรอลูก

แต่ทำไมเขาถึงหลงบ้านเขาก็ไม่รู้ อ่า นี่แหละ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ตายแล้วยัง ไง จะเป็น มา แล้วเอ้า โอ้โห ตาย แล้ว มา มามานั่งมานั่ง นั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่งไป นั่งไปนั่ง อ่านี่แหละ

ตลาด มา เออ มานี่มานี่ พระพันปี มานี่ โอ้โหเซ็กซี่ตายแล้ว ใช่ ละ สองคน เดินจูงมือ กัน อ่ามามามา ได้ค่ะได้เดี๋ยวพาไป ส่งไปจ่ายตลาดมา โน่นโน่นไปโน่นไปโน่นไปโน่นไป โน่นไปโน่น เชิญนั่งโน่น ไหน
มาจากตลาดเหรอ ไปจากตลาดชุดนี้เหรอแล้วไหนกับข้าวให้แม่บ้านไปแล้วเหรอไปตลาด
ทำอะไรเนี่ย เอาแล้วหา ครกที่ไหนอะซื้อครกมาแล้ว ขนมครก แม่เขาซื้อมาแล้ว ทำ ขนมครก

ทำตำ เอาเหรอ วันนี้ทำขนมครกเลี้ยงแขกนะ

อย่างนั้น แต่จะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะยังไม่ได้ถาม อ้าวแล้ว

ถ้าไม่อร่อยก็ต้องกิน ต้องกินด้วย

เพราะว่าพี่เอกเคยขายตอนเด็ก เหรอ
ไปกับแม่นี่แหละไปติดเตาในตลาดตอนเช้า

แล้วพี่เป็นคนที่หยอดเองทำเอง คงจะจึ๊ก

ไม่ไม่หมา ดุดสะดุด หกล้มหมดเลยรถล้ม

ร่อยสิ แหม จริงเลย เออ อะไร ก็ไม่รู้อร่อยอะ วันนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอมอบผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus ขอบคุณ ค่ะ
ครับ Baby My Healthy ผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์ขอบคุณ ค่ะ ค่ะHealthy

ร้อยแล้วใช่ปะ อะไป ไปในครัวเดี๋ยวแม่ ไปทำเตรียมเหลือง ใช่ค่ะ ไป ถ้า งั้นไปเลย เดี๋ยว
รางขนมครก ได้ไหม นะแยกกันนะแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วของเสร็จนะ

ไม่มีอิทธิพลนมครกแม่มีใส่กะทิไหม

เอาไม่ใช่เป็นนมเหรอที่ขาวๆอะ ไม่ใช่

มามามามา มามา ให้เขานั่งนี่แหละ ปะ ปะปะ โอเค

ได้นะ เออ เออ เก่งเว้ย ไม่น่าเชื่อนะ เออมันก็รู้เรื่อง เราตั้งใจเนาะเฟิร์นเนาะ เราก็ทำได้ น้ำมันใส่ใส่นิด